ไปรุนเคยกันหน่อยคุณรู้จักไหมรุนเคยคืออะไร?

รุนเคยทำกะปิค่ะหลายคนอาจจะงงว่าไม่เคยได้ยินคำว่ารุนเคย

รุนเคยก็คือการไปหาเคยหรือว่าตัวที่ตัวอ่อนคล้ายกุ้งอ่อนลูกกุ้งอ่อน

อุปกรณ์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าปากสวะหรือว่ากะวะ
เป็นเครื่องมือคล้ายสวิงมีถุงตะข่ายตาถี่อยู่ด้านหลัง
ชาวบ้านริมทะเลบ้านหน้าทัพตำบลบางสนเนี่ยเขาก็ออกรุนเคยกัน
เอามาทำเป็นกะปิไว้กินแล้วก็เอาไว้ขาย
ชายหาดบ้านหน้าทัพเนี่ยนะคะลักษณะมันจะเป็นแบบโค้งเว้าไง

ชาวบ้านเขาก็จะใช้กะวะนี่แหละเดินรุนเคยในแนวชายหาด
น้ำลึกประมาณสักระดับเข่ากำลังดีจนถึงหน้าอก
ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงปลายปีถึงต้นปีถัดไปเนี่ยนะคะ
เป็นฤดูที่เคยจะเข้ามาอาศัยตามแนวชายฝั่ง
ชาวบ้านเขาก็จะลงรุนเคยกันในตอนเช้า
เคยจะขึ้นเยอะเพราะอากาศมันไม่ค่อยร้อน
แต่ละวันเนี่ยรุนเคยได้ไม่ต่ำกว่าสิบกิโลกรัมเลยนะ
บางวันที่ได้แบบพีคหน่อยคุณมากถึงห้าสิบกิโลกรัมเลย
เขาบอกว่าเคยน้ำแรกหรือว่าเคยต้นฤดูเนี่ยนะคะ

ถ้านำมาทำกะปินะจะได้กะปิชั้นดี

เก็บไว้กินในครัวเรือนหรือนำไปขายก็ได้ราคาดีค่ะเนี่ย
ในถุงนี่แหละที่เห็นเล็กใสเนี่ย

กะปิบ้านหน้าทัพเนี่ยถือเป็นกะปิที่ดีที่สุดของชุมพรเลยนะ
เพราะน้ำทะเลที่บ้านหน้าทัพมันสะอาดมาก
กุ้งเคยก็จะชอบมาอาศัยเป็นจำนวนมาก
ส่วนวิธีการทำกะปิแย้มให้ฟังหน่อย
พอเอาเคยมาแล้วเนี่ยนะคะเขาจะเอาไปคัดแยกเศษขยะด้วยการล้างแบบนี้
คัดแยกขยะคัดแยกปลาเล็กที่ติดมาด้วยออกให้เหลือเฉพาะเคยล้วนๆเลย
จากนั้นก็เอาเคยไปคลุกเกลือทิ้งไว้หนึ่งคืนค่ะเหมือนหมักเกลือคุณ
จากนั้นตากแดดสักพักเอาไปบรรจุลงภาชนะทิ้งไว้สามเดือน
โอ้โหกลิ่นหอมโชยมาเลยนะคะสำหรับกะปิชั้นดีแบบนี้นี่เอง
ส่วนน้ำเคยเขาบอกขายได้ด้วยนะคะเพราะว่าเอาไปคลุกกับข้าวสวยร้อนเนี่ย
กินได้อร่อยแน่นอน แหมมันช่างแบบนะ